คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุตีกันหน่อยนะฮะโอ้โหวัยรุ่นเนี่ยตีกัน
แล้วก็วิ่งหนีเข้ามาที่ร้านขายหมูแม่ค้าขายหมูนั่งอยู่ในร้านดี
ต้องวิ่งหนีตายเหมือนกันเพราะเขามาฟันกันถึงในร้าน
คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะแม่ค้าก็อยู่ไม่ได้แล้วสิครับ
เพราะว่าสองคนเอามีดมาแล้วก็ไล่ฟันคนที่นอนล้มอยู่ตรงนั้นคุณ
แล้วมีดยาวมากครับฟันฉับลงไปนะครับ
นี่คลิปจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าแห่งนี้บันทึกได้นะฮะ
เห็นภาพเต็มแล้วครับวัยรุ่นชายหนึ่งคนวิ่งหนี
จากวัยรุ่นชายสองคนที่วิ่งไล่ตามมานี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
ตอนที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยนะครับแม่ค้าเขาก็อยู่ในร้าน
เขาตกอกตกใจฮะต้องวิ่งหนีออกจากร้านนะครับ
แล้วก็วัยรุ่นที่เสียท่าเนี่ยคุณพลาดท่าโดนฟันไปหลายทีนะฮะ
ก็บาดเจ็บนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยเอกชัยเจ็ดสิบ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเองนะครับคุณผู้ชมฮะมันไม่ได้มีคลิปนี้คลิปเดียว
มันมีคลิปที่คนถ่ายได้อีกนะฮะมือถือจากชาวบ้านถ่ายในระยะไกล
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนี่ยตรงถนนนะคุณ ไปกระทืบกันขวางรถอยู่แบบนี้นะคุณ
แล้วคืออันนี้มันยังดูไม่ล้ำใช่ไหมมันมีช็อตที่แบบไปเหมือนกับรถจะเหยียบอยู่แล้วอะค่ะ
รถเหยียบหัวเหมือนกันนะฮะเพราะสองคนตอนแรกนะตะลุมบอลกันเองตอนนี้มีคนมาเพิ่ม
เขาต้องเบี่ยงออกเห็นไหมคะต้องหักขวาออกเลย
โอ้โหแล้วนี่ก็กระหน่ำฟันกระหน่ำตีกันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับ
ปรากฏว่าตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
คือบริเวณปากซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกเนี่ย
คนเจ็บเป็นชายสองคนฮะอายุก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
สภาพคนหนึ่งหนักคุณเพราะถูกฟันที่แขนทั้งสองข้าง
มือทั้งสองข้างเขาใช้มือกับแขนรับไงคุณ
คนนี้ยังน้อยนะคนที่ยังไม่ได้พันแผลเนี่ยยังน้อย
คนฝั่งนู้นนะคุณที่ใส่เสื้อโอ้โหหนักเลยนะฮะ
เพราะว่าเอาแขนรับเอามือรับมีดเป็นแต่แผลทั้งนั้นเลย
เลือดไหลอาบแขนนะครับส่วนคนที่ถอดเสื้อเนี่ย
ก็มีรอยมีดฟันฉับเข้าให้เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็พยายามที่จะต้องตามตัวผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุสองคนฮะวิ่งหลบหนีไปได้ครับ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับทางด้านของร้านค้าที่มีกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นร้านขายปั๊มลมนะฮะ
ส่วนที่ด้านหน้าตั้งซุ้มขายน้ำดื่มและขายขนม
โดยพบพนักงานของร้านกำลังขัดพื้นคุณขัดอะไรล่ะเช็ดเลือดเนี่ยฮะ
เลือดของวัยรุ่นที่ถูกฟันเนี่ยนะครับ
จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ร้านค้าขายไส้กรอกนะคุณ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนั้นนะได้ยินเสียงวัยรุ่นทะเลาะกัน
จากนั้นเห็นมีวัยรุ่นคนหนึ่งสภาพแขนถูกฟันเลือดไหล

จากนั้นฝั่งผู้ก่อเหตุยังตามไปรุมฟันถึงในร้านซ้ำไปซ้ำมาอีกนะครับ
ก่อนที่จะมีวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์สวมเสื้อสีแดง

แต่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร
ตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนอะไรกัน
สุดท้ายโอ้โหมารุมตีรุมต่อยรุมฟันกันแบบนี้นะครับ
สักพักก็เหมือนวัยรุ่นขับมาสองคนผ่านมาเหมือน

ถือมีดถืออะไรกันมาครบเลยนะ

พอดีก็คนเจ็บก็เหมือนน้องก็เดินลงมาแล้วก็
มีเพื่อนรับไปทางนี้ ไป ครับ
ต้นปลายสาเหตุว่าใครเริ่มก่อนอะไรยังไงไม่รู้เรื่อง

ส่วนวัยรุ่นฝั่งที่โดนฟันมาแค่สองคน
นะครับแล้วก็ทั้งสองฝ่ายโอ้โหมีอาวุธมีดด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยจากนั้นก็เกิดการตีกันฟันกันแบบนี้นะครับ
พายาวแล้วก็มีด มีดาบอะไรไม่รู้แล้วนะ แต่เราก็มองเผินเห็นว่าเห็นก็วิ่งเข้าประจันหน้ากัน แล้วทางนู้นเห็นเห็นอีกแป๊บหนึ่งทางนู้นเสียหลัก ล้มไปกับพื้นแล้วก็ตะลุมบอลกันไป อะงานนี้ตำรวจต้องจัดการแล้วล่ะครับต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะฮะเพื่อหาเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุ
หลบหนีกันไปแล้วก็ต้องควบคุมตัวมาสอบปากคำให้ได้นะฮะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ